นอนอาบแดดริมทะเลสบาย
แดดแรงก็แรงไปแต่เรามีความสุข
คุณสนใจจะอาบแดดละลาละลากลางชายทะเลกับฉันไหมคะ?
มันสบายไปไหมคะคุณคะ
คุณค่ะเที่ยวทะลงทะเลเราก็ต้องไปคลุกกับดินกับทรายแบบนี้มีความสุข

หมุนตัวหนึ่งรอบอย่างนี้ ไม่ร้อนเหรอฮะ
แต่ต้องเตือนอย่างนี้ช่วงนี้หน้าร้อนลูกหลานเนี่ยชอบไปเล่นน้ำ

ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันสุภานีนะคะ

แต่ว่าถ้าร้อนใจแล้วเนี่ยมันอาจจะลำบาก
วิธีการผ่อนคลายของผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยอาจจะไปเดินห้องเดินห้าง
แต่เด็กเนี่ยค่ะเขาเล่นน้ำอาจจะมีปัญหากันได้
เดี๋ยวเรามาเตือนกันแต่ก่อนอื่นนะคะ
เรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าทำไมนะช่วงนี้ประเทศไทยเราร้อนเหลือเกิน
ข้อมูลความรู้กันเป็นประจำทุกเช้าแบบนี้
แผนที่สภาพอากาศและแผนที่อุณหภูมินะคะนี่คือประเทศไทยโดยภาพรวม
ตอนนี้ท้องฟ้าโปร่งนะคะไม่มีเมฆบดบัง
แต่ว่ายังคงมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนตั้งแต่ภาคกลางภาคตะวันออก
ภาคอีสานไปจนถึงภาคเหนือนะคะประกอบกับมีลมใต้พัดขึ้นมา
ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดขึ้นมานำความชื้นขึ้นไป
ส่วนทางตอนบนของประเทศไทยจึงทำให้เกิดมีฝนฟ้าขนองในบางแห่ง
ทั้งทางภาคตะวันออกและภาคอีสาน
ส่วนอุณหภูมิช่วงสายเก้าโมงเช้ากรุงเทพมหานครจะอยู่ราวๆสามสิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะคะ
หรือว่าทางภาคเหนือจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียส
แต่ถ้าหากว่าคล้อยบ่ายไปแล้วสักบ่ายโมงเป็นต้นไปเนี่ยค่ะ
ทางกรุงเทพมหานครเพิ่มเป็นสามสิบสี่นะคะ
หรือว่าสูงสุดที่นครราชศรีมา
แต่ความรู้สึกของเราเนี่ยจะเหมือนร้อนถึงสี่สิบองศาเซลเซียสเลย
ร้อนแบบนี้เด็กหลายคนอยากจะเล่นน้ำ
แต่คุณผู้ชมคะพ่อแม่ผู้ปกครองต้องเฝ้าระวังให้ดี
เพราะว่ามีข้อมูลเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเฝ้าระวังการจมน้ำนะคะ
พบว่า สิบ ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพัน
มีข้อมูลของการจมน้ำเนี่ย
เฉลี่ยแล้วปีละเก้าร้อยสี่คนต่อปีค่ะ
หรือตกต่อวันคือประมาณ สองจุดห้า คน
โดยเฉพาะช่วงปิดภาคเรียนนี่แหละค่ะมีนาคมถึงพฤษภาคมนะคะ
ส่วนใหญ่เป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิงอายุระหว่าง หนึ่งถึงสิบสี่ ปี
ก็ต้องฝากพ่อแม่ผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดและแน่นอนนะคะ
ถ้าหากว่าเราพบเห็นคนจมน้ำมีวิธีการช่วยเหลือง่ายสามวิธีค่ะ
ข้อหนึ่งเลยคือการตะโกนค่ะตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนที่อยู่รอบข้าง
หรือทั่วบริเวณนั้นรวมถึงแจ้งเจ้าหน้าที่
กู้ภัยโทรศัพท์หนึ่งหกหกเก้ามาช่วยเหลือข้อสองคือโยนค่ะ
โยนอุปกรณ์ให้คนที่จมน้ำได้เกาะอย่างเช่นห่วงยาง
แกลลอนถังพลาสติกเปล่าที่มันลอยน้ำได้
หรือข้อสามนะคะก็คือการยื่นค่ะ
อุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัวให้คนตกน้ำได้จับ
อย่างเช่นท่อนไม้เข็มขัดเสื้อผ้าผ้าขาวม้า
เขาจะได้สาวตัวขึ้นมา
และที่สำคัญถ้าหากว่าเราว่ายน้ำไม่เป็นยาก

เพราะว่าอาจจะทำให้จมน้ำลงไปทั้งคู่นะคะ
คุณผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลนี้เตือนภัยกันในยามเช้านี้นะคะ
แล้วมาติดตามสภาพอากาศกันได้ใหม่
ในช่วงข่าวเย็นไทยรัฐกับคุณพุทธนันเช้า